นะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งร้อยสอง ปี ถ้าชื่อนี้นะครับ ครับ
หมายเลขนี้นะครับอาจจะฟังแล้วอะไรกันแน่ ครับ
ปีนะครับสนามม้านางเลิ้งครับผม
เมื่อวานนี้มีการอำลาอาลัยนะครับ
รุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับที่บอกว่า
เคยผูกพันกับสนามม้านางเลิ้งไปอำลาอะไร

ม้าออกแล้วนั่นแหละครับสนามม้านางเลิ้งนะครับ
เราได้ยินชื่อเป็นประจำมานานแล้วนะ
อยู่คู่กับกรุงเทพมานะฮะ

ราชตินามัยสโมสรในพระบรมราชุปธรรมนั่นเอง

บรรยากาศการแข่งขันม้ารอบสุดท้ายนะครับ
ที่สนามราชตรินมัยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
หรือที่เรียกกันติดปากว่าสนามม้านางเลิ้ง

หลังจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้บอกเลิกสัญญาเช่า
ที่ทำมาต่อเนื่องกว่าหนึ่งร้อยสองปี

และขอให้ส่งมอบพื้นที่คืนภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน

ซึ่งคาดว่าจะมีการส่งคืนในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้มีประชาชนทั้งผู้ที่ชื่นชอบกีฬาแข่งม้า
และนักเสี่ยงโชคเข้ามาร่วมเชียร์กันอย่างคึกคัก
เมื่อวานเขาเปิดการแข่งตอนเที่ยง
โอ้โหแต่คนไปคลาค่ำกันตั้งแต่เช้าเลยนะคุณนะ

ทุกคนก็บอกว่าต้องบันทึกร่วมกัน
บางคนนะครับไม่ได้มาหลายสิบปีก็ต้องมาวันนี้นะครับ
ทุกคนมาเข้าร่วมเชียร์กันอย่างคึกคักร่วมกัน
ถ่ายรูปสถานที่ที่เป็นให้เป็นที่ละลึกอีกด้วยนะครับ
โดยการแข่งขันเมื่อวานนี้ได้เพิ่มจำนวนม้าในแต่ละเที่ยวและรางวัล
โดยมีการแข่งขันทั้งหมด สิบ เที่ยว
ซึ่งพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์รองประธานคณะกรรมการราชตลินใบสมาคม
บอกว่ารู้สึกใจหายเหมือนกับทุกคนที่เป็นแฟนคลับของสนามม้านางเลิ้ง
ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเราผู้ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับม้า
ซึ่งเบื้องต้นนะครับคณะกรรมการอยู่ระหว่างติดต่อกับกระทรวงมหาดไทย

ขณะที่พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา เลขาธิการอำนวยการราชตลินมัยสมาคม
ก็บอกว่าหลังจากวันนี้คณะกรรมการอำนวยการจะจัดประชุมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
เพื่อขอมติสมาชิกทั้งหมดว่า จะให้ราชตรินมัยสมาคมดำเนินงานต่อไป

เนื่องจากสมาคมมีปัญหาขาดทุนต่อเนื่อง
ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาสมาชิกที่เป็นเจ้าของฟาร์มม้าเจ้าของคอกม้า
รวมถึงผู้เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมกีฬาแข่งม้าทั้งระบบ
เรื่องต้นได้ร่วมกับสมาคมแข่งม้า

ขอร้องให้แก้ไขกฎระเบียบให้มีการแข่งม้าอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งในกรุงเทพ

ซึ่งจะส่งผลให้ราชกีธาสโมสรต้องมีการแข่งม้า
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของคนในวงการม้าอีกทั้งหมดด้วยครับ
เขาบอกว่าอาจจะให้มีการแข่งม้าที่สนามราชกรีธาสโมสร
จากเดิมที่แข่งเดือนละสองนัดนะครับ
ถือเป็นการช่วยเหลือเจ้าของฟาร์มม้าและก็เจ้าของคอกม้า
รวมถึงคนที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการแข่งขันม้าเนี่ยนะครับ ครับ

เมื่อวานไม่ได้ไปอำลาอะไรเขาด้วย ครับ